ค่ะจากน่ารักรุ่นใหญ่นะคะไปที่น่ารักรุ่นเล็กกันบ้างดีกว่า
น้องเอบิเกลค่ะลูกสาวของคุณแม่ชมพู่อรยานั่นเอง
บอกเลยว่าคนนี้น่ารักสุด
เป็นขวัญใจพี่ป้าน้าอาทั่วทั้งวงการรวมถึงบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคุณผู้ชมนะ
น่ารักมาก จริง ดูดิ
ล่าสุดเนี่ยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแม่ชมเขาพาน้องแอบิเกล
แล้วก็พี่สายฟ้าพายุค่ะไปร่วมรับประทานอาหารแบบน่ารักเป็นกันเอง
กับครอบครัวพี่หน่อยบุษกรแล้วก็ลุงเคนค่ะผู้แสนใจดี
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่ชม
คือเขาไปเลี้ยงกันมาเมื่อวานแต่ว่าแม่ชมมาเกิดวันนี้นะ

เขาไปฉลองกันล่วงหน้ามาแล้วหนึ่งวัน
เคนกับป้าหน่อยรับบทเป็นเจ้าภาพค่ะ
แล้วก็พี่สายกับพี่พาเนี่ยรับบทเป็นคนยกเค้กมาให้แม่ชม
แม่ชมมีการลงรูปด้วยนะแล้วก็บอกว่าอะไรรู้ไหม
ให้ลุงเคนกับป้าหน่อยเนี่ยเป็นเจ้าภาพตลอดการไปเลย

แล้วก็เค้กขนมใส่ไส้ห่อใบตองมาแบบนี้
อันนี้ชอบเออนะคะคือคุณแม่ชมเนี่ยเขาชอบอาหารแบบว่าไทยขนมไทยแบบนี้แหละ

ซึ่งงานนี้เราเลยได้เห็นโมเมนต์น่ารักของทั้งสองครอบครัว
ป้าหน่อยลุงเคนค่ะอุ้มน้องแอบิเกลได้แบบสบาย
คือน้องแบบจับไปนั่งตรงไหนใครอุ้มก็คือไม่ร้องเลยพี่แจ๊
ชมเขาเลี้ยงลูกดีเนาะ
เขาแบบใครอุ้มก็ได้แล้วคือแบบแอร์บิเกลอยู่กับทุกคน

จริงไม่งอแงเลยอะไม่จ๊อกจากไม่รีเลยอะ

นี่เป็นเด็กน้อยสามเดือนคุณผู้ชมค่ะ
แต่สังเกตอะไรรู้ไหมสามเดือนทำไมผมเยอะขนาดนี้
แล้วผมแบบน่ารักมาก
ผมฟูผมเยอะมากหน้าตาจิ้มลิ้มด้วย
นี่นี่คุณผู้ชมดูอ๋อนะคะเล่นกับลุงเคนเนาะ
รวมถึงสาวสวยอย่างเต้ยจรินพรคุณผู้ชมค่ะ

ก็ขอลองอุ้มน้องเกลสักหน่อยแล้วกัน
หน้าน้องเกลคือดูแบบมาเลยจ้านะเต้ยจ๋า
อุ้มเลยจ้ะสบายเคลิ้มเหมือนจะหลับอะ
เออแล้วบอกเลยนะคะว่าพี่ป้าน้าอาเนี่ยหลงรักกันหมดแล้วเนี่ยลูกเอ้ย
น่ารักนะคะชิลสบาย
ถ้าทางเต้ยนี่ก็เซียนเหมือนกันนะอุ้มเด็กนะ
ส่วนวันเกิดแม่ชมวันนี้นะคะเดี๋ยวรอดูภาพนะคะ
แฟชั่นตามคุณแม่เนี่ยจะขนาดไหนนะ
รอดูรูปแล้วกันวันนี้พี่แจ๊คบอกตามสถิติแล้วตามสเต็ตแล้ว
พฤติกรรมของแม่ชมเขาจะไม่ค่อยลงรูปตรงวันเท่าไหร่

เนี่ยค่ะขนาดแบบว่าแค่อุ้มน้องมานะคะ
ส่วนลูกสาวนั้นสีเหลืองแป้นมาเลย

น่ารักสดใสทั้งบ้านคุณผู้ชมค่ะ